แล้วเราได้เห็นวัตถุดิบของเมนูสปาเกตตี้ปลาทูกันไป วันนี้พี่ปลาเขาก็มีอีกหนึ่งเมนูเด็ดมาเสิร์ฟให้กับคุณน็อตของเราด้วย
นั่นก็คือเมนูผัดไทยโบราณเต้าหู้ดำค่ะ
ซึ่งเชฟประจำครัวอาหารไทยเล่าให้ฟังว่า

ซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้ในผัดไทยโบราณแบบราชบุรีก็คือหอมแดง

และกลิ่นหอมที่เป็นเอกลักษณ์มากยิ่งขึ้นค่ะ
แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ารสชาติของแต่ละจานจะผิดเพี้ยนไปนะคะ
เพราะทางร้านเนี่ยได้ปรุงน้ำปรุงแบบสำเร็จรูปไว้เรียบร้อยแล้ว
ซึ่งมีส่วนผสมของน้ำมะขามเปียกน้ำตาลปี๊บน้ำปลาและพริกป่น
รับรองเลยว่าอร่อยเด็ดเท่ากันทุกชามแน่นอนค่ะ
เล่ามาขนาดนี้คุณผู้ชมหลายคนคงอยากจะรู้ว่ารสชาติของเมนูนี้จะเป็นยังไงใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรารีบเสิร์ฟขึ้นโต๊ะให้คุณน็อตไปลองชิมให้ดูกันเลยดีกว่าค่ะ
โอ้โหตอนนี้อาหารก็พร้อมแล้วตรงหน้าแล้ว

ตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมแล้วนะ เอาล่ะ ค่ะ

หอมกระเทียมหอมพริกที่เราไปผัดก่อนนะ

แล้วก็ตัวปลาทูเองเขาก็มีความสดความหอมของเขาอยู่แล้ว

เมนูนี้เสร็จแล้วเมนูต่อไปอันนี้
เมนูนี้นะคะ ผัดไทยโบราณเต้าหู้ดำค่ะ
ผัดไทยโบราณเต้าหู้ดำก็คือตัวนี้นะเต้าหู้ดำ
เต้าหู้ดำนี่จะเป็นของดีของอำเภอโพธารามนะคะ

เขาจะต้มมีวิธีการต้มแบบโบราณคือต้มกับเครื่องพะโล้ค่ะ

เป็นแบบ คล้ำ ต้มพะโล้นะครับผม ทำไมถึงเลือกเอามาทำผัดไทยอะจริงๆมีเมนูอื่นอีกไหม ไม่ใช่ค่ะค่ะ ค่ะ
จริงก็มีเมนูอื่นนะคะที่ที่มาจากพระเอกของอำเภอโพธาราม

ก็จะเป็นผัดผักรวมอะค่ะแต่ใส่เต้าหู้ดำค่ะ

จัดจ้านเลยตัวนี้นี่ครับ

เส้นที่ใช้ตัวนี้จะเป็นเส้นจันทร์นะคะ
แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แอบซ่อนอยู่แล้วเป็นของดีของจังหวัดราชบุรี
จะเป็นไชโป๊ค่ะของอำเภอโพธารามเหมือนกัน
เหรอ อืม ค่ะที่ใช้ผัดก่อนนะคะ ผัดก่อนแล้วก็ถึงจะเอาเส้นลงไปเอาเต้าหู้ดำลงไป
ไชโป๊โพธาราม ดังยังไงดังยังไง ไชโป๊หวาน
ไชโป๊หวานเขาจะเป็นเมืองที่ทำไชโป๊อะค่ะแทบจะทุกหลังคาเรือนของอำเภอโพธารามเลย เหรอ
ทำกันมายาวนานแล้ว อืม ใช่ค่ะตั้งแต่รุ่นสู่รุ่นเลยค่ะ
นี่ก็เป็นหนึ่งของดีของอำเภอโพธารามนะครับผมผสมผสานรวมกันรสชาติถือว่าจัดจ้านใช้ได้ครับ ค่ะ
หอมอร่อยหวานมัน
นี่ก็เป็นหนึ่งของดีของอำเภอโพธารามนี้นะครับผมผสมผสานร่วมกันรสชาติถือว่ากัดจ้านใช้ได้ครับผม

จัดจ้านคิชเช่นเริ่มมาจากอาคารพาณิชย์สี่เมตรค่ะ ร้านแรกนะคะ เปิดดำเนินการมา สอง ปี
รองรับลูกค้า ห้า โต๊ะ สามสิบ ท่าน สามสิบ ซีทต่อ หนึ่ง มื้อ
ค่ะอาคารพาณิชย์ค่ะทำครัวเองค่ะ
ทีนี้พอลูกค้าที่มาใช้บริการมากขึ้นค่ะ จำนวนต่อรอบไม่พอรองรับลูกค้า
เราก็เลยขยายมาเป็นจัดจ้านนี้จัดจ้านนี้เปิดดำเนินการมาสามปีแล้วค่ะ
ทั้งหมดห้าปี ค่ะคนราชบุรีจะรู้จักจัดจ้านมาห้าปีค่ะ
ซึ่งไม่นานเลยนะแต่ประสบความสำเร็จแบบนี้ คิดว่าอะไรที่ทำให้ร้านอาหารเราประสบความสำเร็จครับ ใช่ค่ะ
การใส่ใจลูกค้า การยืนอยู่ข้างผู้บริโภคค่ะ การคัดสรรวัตถุดิบคำนึงถึงราคาต่อต่อหนึ่งมื้ออาหาร ครับ
ทุกอย่างที่เราทำเราจะไม่ได้มองในตำแหน่งผู้บริหารร้านหรือว่าเจ้าของกิจการตรงนี้
เราจะมองอยู่ข้างผู้บริโภคเสมอค่ะตรงนี้ค่ะเป็นหัวใจ
ไม่ว่าจะเป็นมะนาวเมืองเพชรนะคะของทะเลอำเภอแม่กองค่ะ
น้ำตาลตะโนดค่ะครับก็คือของดีของของใน บริเวณรอบข้าง

ดึงของดีทั้งหลายแหล่มาทำเป็นเมนูอาหาร

เป็นคนชอบทำอาหารค่ะแล้วก็ชอบแฟชั่นในจานอาหารด้วย
แสดงว่าทุกจานนี่เป็นคนคิดสูตรเป็นคนคิดว่าจะตกแต่งจานอย่างไร
ใช่ค่ะร่วมทำงานกับเชฟค่ะแต่ละครัวค่ะ
เหรออันนี้คือชอบล้วนหรือมีการเรียนเพิ่มเติม

ล้วนเลยมันได้ไอเดียพวกนี้มาจากไหนคือ
ไปกินเยอะดูเยอะอ่านเยอะหรืออะไร
ทั้งหมดเลยค่ะที่พี่น็อตพูดมาทั้งหมดเลย
หน้าตาอาหารนะคะ การดีไซน์การ decorate
การแฟชั่นในจานอาหารนะคะมันเรียกน้ำย่อยของผู้บริโภค

ทำธุรกิจส่วนตัวกับที่บ้านค่ะเราแยกออกมา
อายุยังน้อยเลย ค่ะแล้วก็เป็นเจ้าของคนเดียวไม่มีหุ้นส่วน

จัดจ้านอยู่ตัวใจกลางเมืองราชบุรีเลยนะคะ
จุดหลักที่สังเกตก็คือวิทยาลัยพยาบาลราชบุรีค่ะ
ซอยที่เราอยู่เนี่ยค่ะชื่อซอยไม้ลำลึกหนึ่ง

มีโซนร้านอาหารแล้วยังมีโซนอื่นด้วยมีอะไรบ้าง อ่ามีโซนคาราโอเกะค่ะ เป็นห้อง วี ไอ พี คาราโอเกะนะคะ แล้วก็ห้องจัดเลี้ยงค่ะ ห้องสัมมนาห้องประชุมค่ะ โอ้โหรองรับได้กี่คนเนี่ยจัดเลี้ยงสัมมนาประชุม สบายๆเลยนะ อะวันนี้ขอบคุณมาก อ่าห้าสิบท่านค่ะ ใช่ค่ะ
การมาเยือนราชบุรีครั้งนี้เรียกได้ว่าวาไรตี้จริงๆเลยแหละค่ะ เพราะนอกจากเราจะได้ริมรสชาติความอร่อยของเมนูเส้นนานาชาติ ติดมือกลับบ้านกันไปแล้ว
เรายังได้สัมผัสถึงความเป็นเอกลักษณ์ของเมืองราชบุรี ผ่านเรื่องราวของเหล่าพ่อค้าแม่ค้า ที่ให้เมนูเส้นธรรมดาธรรมดาเหล่านี้มีความหมายมากยิ่งขึ้น
ถือเป็นความคุ้มค่าที่ได้กลับมาเยือนที่นี่อีกครั้งหนึ่งเลยล่ะค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาเอาใจชาวกรุงด้วยการไปค้นหาเรื่องราวของเมนูขนมจีนแกงไก่คั่ว
นูขนมจีนเก่าแก่หาทานยากที่ผสมผสานวัฒนธรรมไทยโปรตุเกสที่ร้านอาหารบ้านสกุลทอง ต่อด้วยบะหมี่กุยช่ายราดหน้าเนื้อกวาง
ที่จะเปลี่ยนราดหน้าธรรมดาให้หอม